เรื่องนี้โปรยไปแล้วค่ะแต่เดี๋ยวต้องมาตามกัน
เพราะว่ามีคนไปพบศพผู้ชายปริศนา
แล้วคิดว่าน่าจะถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งแล้วหมกเอาไว้อยู่แบบนี้
ลักษณะมีใบมงใบไม้ปิดบังอำพรางศพด้วยนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบเพราะเหตุการณ์นี้ศพที่ถูกเจอ
ถูกหมกอยู่ในร่องสวนกลางซอยท่าข้าม ยี่สิบ แยก แปด ค่ะ
อยู่ที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะคะ
ตำรวจพร้อมแพทย์เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบ
พบว่าตรงนี้เป็นที่ดินรกร้างคุณผู้ชม
เนื้อที่สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา
ศพผู้ชายคนนี้นะคะอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สภาพนอนหงายแล้วมีพวกเศษใบไม้ใบย่าอำพรางเอาไว้

สภาพศพค่ะใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำตาล
หน้าอกเนี่ยสกรีนเป็นภาพหลวงพ่อทองกลึง
วัดเจดีหอยที่จังหวัดปทุมธานี
ใส่กางเกงขายาวไม่ได้ใส่รองเท้า
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง

แล้วก็แผ่นหลังและท้ายทอยหลายแผลด้วยนะคะ
ลำคอแล้วก็ตามร่างกายอีกต่างหากก็ยังมีรอยคล้ายกับถูกมีดแทงค่ะ
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
เพราะว่าศพเริ่มที่จะบวมอืดแล้ว
ยังพบแบบนี้ด้วยนะคะสภาพศพคือข้อมือซ้ายของคนตาย
ใส่นาฬิกาค่ะสีดำหนึ่งเรือน
นิ้วนางข้างซ้ายก็สวมแหวนเงินเกลี้ยงเกลี้ยงนะคะหนึ่งวง
บริเวณหูขวานี่ก็เจอต่างหูหนึ่งข้าง
แล้วก็ตรงกางเกงยีนของเขามันจะมีหูกางเกง
มีพวงกุญแจกับกันไกลตัดเล็บเนี่ยห้อยเอาไว้ด้วย
เจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน
ส่งร่างของคนตายไปชนสูตรหาสาเหตุการตาย
ทางด้านคนที่เขาพักอาศัยอยู่ติดกับที่ดินรถร้างตรงนี้
ชื่อคุณจินชาการค่ะ บอกว่าช่วงเช้า

ก็เลยไปเดินเดินดูรอบบ้านจนไปเจอศพนั่นแหละค่ะ
ทีแรกนึกว่าเป็นซากหมาตายด้วยซ้ำ
แต่เดินเข้าไปใกล้ก็เห็นว่าเฮ้ย
มีข้อมือคนโผล่มามีนาฬิกาสวมอยู่
ตัดสินใจรู้แล้วว่าต้องเป็นคนแน่ๆรีบแจ้งตำรวจเลยค่ะ

พอเราเดินมาเห็นปุ๊บพอเราเดินมาเห็นปุ๊บเนี่ย
อ้าว เห็นเห็นเห็นมือแต่เราก็ยังคิดว่าเป็นเป็นขาหมาชี้
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นหมาเป็นสุนัขเลย
หมาอะไรใส่นาฬิกาวะ

ผมก็กระโดดย้อนกลับมาบอกกับแฟนเลยว่าคนตาย

เพราะปกติทุ่มกว่าสองทุ่มผมเข้าบ้านสวดมนต์อาบน้ำนอน
และข้างบ้านเนี่ยถ้ามีอะไรเขาจะโทรแจ้งผมให้ผมลงมาดู
ทีนี้คุณผู้ชมคะตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานแบบนี้ว่า

เอาศพมาทิ้งอำพรางไว้ที่ดินร้างแห่งนี้
เพราะคนแถวนั้นก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของคนตายมาก่อนด้วย
เดี๋ยวต้องไปดูพวกกล้องวงจรปิดหาเบาะแสคนร้ายนะคะ
ส่วนใครที่สงสัยว่าอาจมีคนในครอบครัวหรือคนรู้จักหายตัวไป
หรือรูปภัณฑ์สันธารตามที่บอกมาเมื่อสักครู่แล้วคิดว่าเป็นญาติ
ติดต่อไปได้ที่สนท่าข้ามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ